ตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะคะเราพูดกันตลอดเลยสำหรับเรื่องของแม่นกน้อยอุไรพร
หลายคนอยากจะรู้ว่าตกลงแล้วสรุปจบยังไงแม่ไปโกงเขามาหรือเปล่า
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาโอ้โหคณะเสียงอีสานมากันยกชุดเลยทีเดียว
หลังจากที่ปล่อยให้ตกเป็นข่าวเช้าข่าวลือสะพัดขึ้นหน้าหนึ่ง
ไทยรัฐกันไปด้วยนะคะมาพร้อมทนายความนะคะ
คือแม่นกน้อยอุไรพรไม่ได้มาคนเดียววันนี้บอกเลยว่าแบ็คมาเต็มที่นะ
แล้วก็ผู้บริหารท็อปไลน์ไดมอนด์ต้นสังกัดมาด้วยค่ะ
หลังจากที่ถูกแจ้งความคดีช่อกงเงินสามล้านแปดแสนบาทนะคะ
นกน้อยบอกว่ามันไม่เป็นความจริงค่ะ
ตัวเองกับคู่กรณีรู้จักกัน
เพราะว่าร่วมลงทุนทำบริษัทออร์แกไนท์งานอีเวนต์ว่าจ้างการแสดง
รวมไปถึงมีวงเสียงอีสานเข้าไปร่วมด้วย
เหมือนเป็นคนในครอบครัวนี่แหละ
เข้านอกออกในบ้านกันได้เป็นปกติ
เพราะว่าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะที่ดินถ้ามูลค่าเยอะขนาดนั้น
ทำไมถึงใจกล้าให้แม่นกน้อยยืมนั่นเองนะคะ
นกน้อยบอกว่าที่พูดว่าที่ดินที่คู่กรณีนำไปกู้ยืม
คือเอาเงินมาลงทุนเปิดบริษัท
ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรกันลึกซึ้งหรอก

นกน้อยยืนยันนะคะว่าตัวแม่เองไม่ได้ไปขอกู้ยืมอย่างแน่นอนค่ะ

ขอแถลงข่าวกับสื่อและขอสื่อ ว่าให้โอกาสแม่นกน้อยอุไรพรได้มี โอกาสพูดและมีที่ยืน
ในสังคมกับลูกหลานบ้านตองห้าคือยืนยันว่ายืนยันกับ
เจ้าภาพกับสปอนเซอร์กับแฟนหมอลำและ
คนที่เสพข่าวดูข่าวทั่ว
โลกก็ว่าได้ เพราะมันเป็นโลกของดิจิตอลออนไลน์ ว่าเสียงอีสานนก
อุไรพร ยังดำเนินวงดนตรีหมอลำเสียงอีสาน
สืบวัฒนธรรมของคนอีสานสืบไปบ่มี
ล่มอย่างแน่นอนค่ะ ตั้งจัดตั้งบริษัทขึ้นมาของคุณสุดารัตน์
แล้วก็รับงานอีเวนต์รับงานทั่วไปรับงานเสียงอีสานด้วยจ้างเสียงอีสานด้วยอย่างเงี้ยถ้าทางนั้น ร้อนเงินทางนี้ก็ดูแลคือเดินเข้าเดินออกที่นี่เหมือนคนในครอบครัว แต่ยังไม่ได้คุยกัน จบว่าใครเคลียร์ใครใครทอน
อย่างเงี้ย คุณแม่ยืนยันว่าคุณแม่ไม่ได้ไปขอยืมโฉนดเขาใช่ไหมครับ ไม่ค่ะคุณแม่ยืนยันค่ะ
ส่วนทางด้านทนายความส่วนตัวของแม่นกน้อยนะคะ
ชี้แจงว่าการที่ผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์
ว่าแม่นกน้อยช่อกงเงินกว่าสามล้านบาท
โดยเฉพาะเรื่องที่ไปทำสัญญาขายฝากกับทางนายทุน
นกน้อยเรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
คู่สัญญาที่ทำขายฝากเป็นการทำระหว่างนางสุดารัฐ
นางสุดารัฐคือผู้เสียหายที่ไปร้องแล้วก็ขึ้นหน้าหนึ่งไปวันก่อนนี้นะฮะ

ทางแม่นกน้อยไม่ได้เป็นผู้รับมอบอำนาจ
ไม่ได้ลงลายมือชื่อในนิติกรรมใดทั้งสิ้นค่ะ
และถึงวันนี้สัญญาฝากขายยังไม่สิ้นสุด

เรื่องที่ทางคุณสุดารัฐกล่าวหาว่าแม่นกน้อยช่อโกง
เป็นการทำให้เสียหายทำให้เสียงอีสานเสียหายด้วย
ทำให้ตัวแม่นกน้อยเสียหายด้วยชื่อเสียงสั่งสมมากว่าสามสิบปี
พิจารณาดูแล้วมันไม่เป็นความจริง
อาจจะใช้สิทธิ์ในการฟ้องกลับในการแจ้งความเท็จอีกด้วย
เออนะฮะแม่ว่าอย่างนี้ ค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้หลายคนสงสัยว่าโอ๊ยนะคะ
ก็สักพักแล้วทำไมแม่นกน้อยเนี่ยถึงออกมาช้าเหลือเกินเพราะไม่ใช่อะไร
ติดภารกิจอยู่ที่ไต้หวันไปแสดงคอนเสิร์ตนั่นเองนะคะ
ก็คือตั้งหลักด้วยอะไรด้วยแหละเอาว่ากันตามตรง
ทนงทนายด้วยเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนาะ